สนับสนุนโดย บริษัท ปตท จำกัด มหาชน
เด็กน้อย ความรู้เรายังด้อย จึงศึกษา

เพื่อที่จะเป็นครูนะฮะมาสอนน้องๆป สาม นะครับผู้พิการทางสายตานะ
ผมนี่ครับเพชรมีอุปกรณ์การเรียนการสอนมาด้วย
ฮะ ก็เหตุผลที่เพชรมาที่นี่บ่อยๆ ใช่ไหมครับ
โดยส่วนตัวแล้วตัวเพชรเองก็เพชรรู้สึกว่า
สายตาของคนเรานี่น่าจะเป็นสิ่งที่สำคัญมาก ๆ เลยครับ
สำหรับทุกคนรู้สึกว่าถ้าเกิดแบบเรามองไม่เห็นอะไรเนี่ยมัน
มันทำให้เราแบบปิดกั้นอะไรหลายอย่างไปค่อนข้างเยอะ

เพชรก็รู้สึกอยากที่จะช่วยเหลือ กลุ่มคนตรงนี้ เป็นพิเศษ

พี่เพชรจะมาสอนทุกคนท่องเอ่อบทอาขยานเด็กน้อยนะครับผม
ใครใครท่องได้แล้วยกมือหน่อยครับ
เมื่อเติบใหญ่เราจะได้มีวิชา
งั้นจะให้มาสอบท่องบทนี้กันทีละคนเนาะหนึ่งสองสาม
ตั้งใจจะมาเป็นผู้ให้แต่เราก็ได้รับความสุขแล้วก็

ใจอะมันเป็นความรู้สึกที่แบบ ใช้คำพูดไม่ถูกมัน happy อะครับมันมีความสุขอะ

กับน้องของเรากับเด็กๆที่แบบทุกคนแบบสนุกกับเราเล่นกับเรา
แล้วก็ enjoy กับเรามันทำให้เราแบบ สบายใจแล้วก็แบบเออ

อกใช่ไหม อ๋อ เจ๋ง เด็กสมัยชาติพัฒนาจะเป็นเด็กดีพาชาติไทยเจริญ เด็กเอ๋ยเด็กดีต้องมีหน้าที่สิบอย่างด้วยกัน เย้ตบมือ การทำความดีของเพชรนะฮะก็เพชรรู้สึกว่า
มันเป็นเรื่องเรื่องที่ใกล้ตัวมากๆแล้วก็

จะทำเราก็แค่ลงมือทำมันเลยทันทีตามที่
เราคิดอะไรเงี้ยครับไม่ต้องไป อายไม่ต้องไปคิดมากไม่ต้องไปกังวลมาก
ว่าจะต้องแบบทำแล้วมันจะต้องยิ่งใหญ่หรือทำแล้วมันจะต้องแบบได้ผลเยอะ
หรือทำแล้วจะต้องมีอะไรดีกลับมาหาเราเสมอไป
บางทีเราแค่ได้ทำมันก็คือความสุขที่เราได้รับแล้วเหมือนกัน